ร้อนต่อเนื่องร้อนมาเป็นระลอกระลอกค่ะ
โดยเฉพาะกระแสการปรับคณะรัฐมนตรีคอรมอ
พักเศรษฐกิจใหม่จะย้ายคั่วไปสังกัดพักร่วมรัฐบาลหรือเปล่า
เออมีความชัดเจนเรื่องนี้
แล้วเขามีประเด็นเรื่องนี้ไหมที่แววมาบอกว่าประชาธิปัตย์ตอนนี้สั่นคลอนอะ สั่นคลอนนี่มีเดี๋ยวเล่าให้ฟังเพราะมีสสจากพรรคประชาธิปัตย์ลาออกจากกันเป็นสมาชิก
พักแล้วด้วยนะคะเอามาเอาเรื่องแรกกันก่อนคุณผู้ชมมาดูเรื่องแรกกันก่อนนะคะการปรับคณะรัฐมนตรีล่าสุดค่ะคุณอนุทินชาญวีรกูล
หัวหน้าพักภูมิใจไทยบอกว่าเอ๊ะไอ้สิ่งที่มันเป็นกระแสข่าวออกมา
เนี่ยอาจจะเป็นการคาดเดาไปเองของสื่อมวลชน จะบอกเลยนะว่าการปรับคณะรัฐมนตรี
แต่ละครั้งเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะมันไม่ได้หมูอย่างที่คิดนะ
ดิฉันเล่าอาจจะไม่ได้อรรถรสเท่าไหร่ฟังเสียงคุณอนุทินค่ะ แก้ไขปัญหาโดยเป็นการโดยการไปดึงคนจากพรรคฝ่ายค้านมา มาถ้ามาแบบโยกพรรคย้ายพรรคยอมประกาศให้เขาขับออกมาย้ายพรรค
อย่างนี้โอเคแต่ไม่ใช่แบบมาแบบตัวเองก็ยังสังกัดอยู่พักเดิมอยู่อะไรอยู่
แล้วก็มาแล้วเราจะเอาอะไรมาเป็นการรับประกัน
ว่าว่าเขาเขาย้ายมาแน่นอน คุณผู้ชมมาดูฝากฝั่งพรรคประชาธิปัตย์กันหน่อยนะคะ
นายราเมฆรัตนชเวงโฆษกพรรคประชาธิปัตย์บอกว่าคือพอมีกระแสข่าวมาบอกว่า
พรรคประชาธิปัตย์ที่หลายท่านก็เป็น คณะรัฐมนตรีเป็นรัฐมนตรีร่วมอยู่ด้วยเนี่ยนะคะ
อาจจะหลุดหรือเปล่าหลุดทั้งยวงหรือไม่เรื่องนี้โฆษกพรรคประชาธิปัตย์บอกว่า
ไม่ได้กังวลนะรัฐมนตรีแต่ละคนของพักก็ยังคงเดินหน้าทำงานกันอย่างเต็มที่
ส่วนกรณีที่สสบัญชีรายชื่อพักประชาธิปัตย์คุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาค
ลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์เหตุผลต้องการไปพักผ่อน
ก็เลยทำให้ต้องพ้นสมาชิกภาพการเป็นสสไปด้วยเรื่องนี้โฆษกพรรคประชาธิปัตย์บอกว่า
ก็ยอมรับการตัดสินใจของคุณเพียรพันธ์ส่วนปัญหาอื่นอันนี้ไม่ทราบค่ะ
ดูเรื่องงูเห่ากันบ้างงูเห่าในซีกพักฝ่ายค้าน
เราเห็นไปแล้วโฉมหน้าของงูเห่าตอนที่มีการโหวตสวนมติฝากฝั่งฝ่ายค้าน
ในการประชุมสภาพผู้แทนราษฎรครั้งที่แล้วที่มีการยื่นยติ
เรื่องของการตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญ พิจารณาผลกระทบจากการใช้อำนาจ
มาตราสี่สิบสี่ของหัวหน้าคอสช เมื่อวานนี้ที่ประชุมคณะกรรมการ
ประสานงานพักร่วมฝ่ายค้านและการมีส่วนร่วมของประชาชน
มีพันธุ์ตำรวจเอกทวีสอดส่องเลขาธิการพักประชาชาติเป็นประธานในการประชุม
ทีนี้นักข่าวก็สังเกตว่าเอ๊ะมีแกนนำแกนนำหลักของพรรคเศรษฐกิจใหม่มาร่วมหรือเปล่า
ปรากฏว่าไม่มีนะคะมีแต่สองคนที่มาก็คือ
คุณบุญเลิศเหลียงกรอบกิจกับคุณประพันธ์เอี่ยมสิริกรรมการบริหารพัก
ยืนยันคำเดิมจุดยืนเดิมก็คือยังคงร่วมทำงานกับฝ่ายค้าน
ไม่มีเปลี่ยนอย่างแน่นอน ส่วนคุณมิ่งขวัญแสงสุวรรณสสบัญชีรายชื่อพรรคเศรษฐกิจใหม่
สุดท้ายอดรนทนไม่ไหวต้องออกมาแถลงข่าวแถลงจุดยืนนะคะ

คุณมิ่งขวัญย้ำชัดเลยบอกว่าผมขอพูดอีกครั้งว่า
ยังไม่เคยเปลี่ยนจุดยืนคนอื่นทำมันคนละเรื่อง
สี่สสของพรรคเศรษฐกิจใหม่โหวตให้กับพรรคร่วมรัฐบาลถูกไหม ครับ
พักเศรษฐกิจใหม่คือมิ่งขวัญลุงมิ่ง
แต่วันนี้ผมชี้ชัดว่าไม่ได้โกรธอะไรกับใคร
แต่ถ้าไม่พูดก็จะมีการถือวิสาสะเอาชื่อผมไปอ้าง
จุดยืนทางการเมืองผมยังเหมือนเดิมคือร่วมกับพักฝ่ายค้าน

ใช่ค่ะ ทีนี้โดนมาตั้งแต่ประเด็นแรก
ที่มีการเลือกตั้งจนถึงบัตรนี้ก็ยังคงโดนประเด็นนี้อยู่นะ
โดนอยู่แต่เขาก็ดีเขาพูดไงให้ชัดเจนไง
ลุงมิ่งชัดเจนว่าจุดยืนเดิม

ลุงนิ่งนะครับ ทุกคนเรียกเขาช่วงนั้นน่ะคะแนนนิยมมาตึ้ม